คุณผู้ชมคดีนี้ก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับการเกี่ยวข้องกับลูกเหมือนกัน
เป็นเรื่องของการลักลูกสาวหนีไป
โดยทางด้านนักบินผลัดแผลงหญิงคนแรกของไทย
ก็ไปแจ้งความจับอดีตสามีเป็นชาวอังกฤษนะคะ
ที่เอาลูกสาวหนีไปแล้วก็บอกว่าอยากให้ตำรวจช่วยตามหน่อย
หัวอกคนเป็นแม่เป็นห่วงลูกสาวเหลือเกิน
ซึ่งเธอก็คือนางสาวสารินวิทยากูล
เป็นนักบินหญิงผลัดแผลงคนแรกของไทยและเอเชียนะคะ
เดินทางไปแจ้งความที่สพคลองหลวงที่ปฐุมธานี
ร้องทุกข์บอกว่าต้องการให้ดำเนินคดีกับนายเบนจามินมอร์
อดีตสามีชาวอังกฤษ แล้วก็เป็นครูสอนภาษา
อยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
โดยนางสาวสารินเปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน
อดีตสามีมาเยี่ยมมาเอาลูกสาวไป
ลูกสาวคือเด็กหญิงฟริซิต้ามออายุสามขวบกว่าๆออกไปจากบ้าน
แล้วพอถึงเวลาช่วงห้าโมงเย็นทีแรกก็ตกลงกันไว้ไงว่าพ่อเอาไป
แล้วเดี๋ยวประมาณห้าโมงเย็นเอามาคืนนะ
ถึงห้าโมงแล้วก็ไม่เอาลูกสาวมาคืนตามเวลา
ก็เลยกลัวว่าลูกสาวสามขวบจะไม่ได้รับความปลอดภัย
บอกด้วยนะคะบอกว่าได้หย่าร้างกับสามีชาวอังกฤษไป
สักสามปีกว่าแล้ว แล้วก็มีการฟ้องร้อง
เรื่องของสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูก
สารก็ตัดสินให้ผู้เป็นแม่มีสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูก
แล้วก็ให้นายเบนจามินอดีตสามีมาเยี่ยมได้เดือนละสี่ครั้ง
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาลูกไปก็จะต้องเอาลูกมาคืน
ส่งภายในห้าโมงเย็นของวันนั้นด้วยไม่ให้ข้ามคืนนะคะ
ล่าสุด เมื่อสองวันก่อนนางสาวสารินแล้วก็แม่
ก็ไปรอที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต

ก็เห็นนะว่าอดีตสามีกำลังอุ้มลูกสาวอยู่
ทีนี้ผู้เป็นแม่ก็เลยจะเข้าไปจะไปพูดคุย

ปรากฏว่าอดีตสามีวิ่งหนีค่ะ
แล้วก็เอาลูกขึ้นรถยนต์ขับหลบหนีออกไป

กลัวว่าอดีตสามีจะเอาลูกสาวออกนอกประเทศ

ช่วยติดตามนำตัวลูกสาวมาคืนด้วยนะคะ
ตำรวจก็บอกว่าการกระทำแบบนี้ถือว่าฝ่ายชายผิดเงื่อนไข
คำสั่งศาลมีการทำหนังสือประสานไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง แล้วก็ให้ช่วยตรวจสอบการเดินทางออกนอกราชอาณาจักรของลูกสาวตามสิทธิ์ที่แม่เนี่ยร้องขอด้วยนะคะ